ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของ เด็กสาววัยสิบห้าปีนะฮะ
ซึ่งเธอก็ต้องการร้องขอความเป็นธรรมให้กับพี่สาว
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยถูกจับกลุ่มในข้อหาค้า ประเวณีเริ่มเลยครับ
แต่ทีนี้ตัวเด็กสาววัยสิบห้าคนนี้บอกว่า
ตัวเธอเองนี่แหละเป็นคนชวนพี่สาว
ซึ่งพี่สาวนี่ก็อายุมากกว่าเยอะอายุยี่สิบแปดแล้ว
เป็นคนไปขายบริการทางเพศด้วยกัน
แต่พอถูกตำรวจล่อซื้อแล้วก็จับกลุ่มเนี่ย
ตำรวจได้แจ้งข้อหาพี่สาวว่า
เป็นผู้ที่ค้ามนุษย์
ชักชวนจัดหาพาน้องสาวไปขายบริการทางเพศ
คือเขาบอกว่าเป็นการตั้งข้อหาที่มันแรงเกินกว่า

ก็อาจจะอาค้าประเวณีได้เพราะเขายอมรับ

ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยยังถูกคุมขังอยู่
เพราะว่าไม่ได้รับการประกันตัวในชั้นศาลนะ
เนื่องจากตำรวจเนี่ยส่งฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วเป็นคดีข้อหานักไงค้ามนุษย์
ก็เลยเกรงว่าถ้าปล่อยเนิ่นนานกว่านี้ไป
นี่ก็เดือนหนึ่งแล้วนะเดือนกว่าแล้ว
จากนี้ไปถ้าเกิดยอมรับในข้อหานี้เนี่ย
พี่สาวโดนหนักแน่ เอาละ อืม
ตัวเธอกับพี่สาวเนี่ยยอมรับ ว่าไปขายบริการทางเพศ
เพราะมีคนติดต่อมามาซื้อบริการ
แต่ตัวเด็กสาววัยสิบห้าเนี่ยเขาบอกเขาเพิ่งคลอดลูก

ทีนี้ลูกค้าที่ติดต่อมาเนี่ย เขาต้องการสองคน
ก็เลยชวนพี่สาวแล้วเคยไปขายบริการทางเพศ
แบบนี้กันมาแล้วสี่ห้าครั้งแต่ครั้งสุดท้ายเนี่ย
ครั้งล่าสุดก่อนถูกจับเมื่อเดือนกว่าที่แล้วเนี่ย
ตำรวจล่อซื้อ ก็เลยโดนทั้งคู่
ทีนี้ตัวเองเนี่ย ค้าประเวณีขาบริการทางเพศเนี่ย
ก็ได้รับการประกันตัวออกมา แต่พี่สาวไม่ได้ประกันตัวไง ค่ะ
แล้วถ้าปล่อยแบบนี้ไปเรื่อยแล้วถูกพิพากษาในคดีค้ามนุษย์เนี่ย
โอ้โหเธอกับแม่ของเธอบอกว่า พี่สาวหนักแน่
ก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรมจากสื่อมวลชนที่สกลนครนะฮะ
ก็มีสมาชิกอบจสกลนครท่านหนึ่งซึ่งเป็นทนายความด้วย
ก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
หญิงสาวคนนี้นะครับอายุสิบห้าปี
เธอเล่าบอกว่าได้รับโทรศัพท์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
บอกว่ามีคนต้องการซื้อบริการทางเพศร่วมหลับนอนด้วย
แต่ต้องการสองคน โดยจะให้เงินคนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท
เธอก็เลยไปชวนพี่สาวอายุยี่สิบแปดปีให้ไปด้วยกัน
ก็ไปหาผู้ชายที่โทรมานัดที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในสกลนครนะ
ก็ไปเจอชายที่ตกลงกันที่โทรมาหานั่นแหละนะครับ
พอไปถึงปรากฏว่า กลุ่มผู้ชายที่โทรมานัดเนี่ย
แสดงตัวเป็นตำรวจ แล้วก็เข้าจับกลุ่ม
ถูกนำตัวไปดำเนินคดีที่สพเมืองสกลนคร
ในส่วนของตัวเองเนี่ยก็คือเรื่องของการค้าประเวณีนะ
แต่ว่าพี่สาวที่อายุยี่สิบแปดปีถูกแจ้งข้อหาเป็นผู้จัดหา
ชักพาไปกระทำการค้าประเวณีเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
และชักจูงค้ามนุษย์
ซึ่งเธอบอกว่ายอมรับว่าตัวเองกับพี่สาวค้าประเวณี
แต่ไม่ได้ค้ามนุษย์ ไม่มีใครเป็นนายหน้าทั้งสิ้น
เพราะว่าพวกเธอสมัครใจรับงานกันเอง
ไม่มีใครถูกชักจูงทั้งสิ้น ทำด้วยกันมาแล้วสี่ห้าครั้ง

ตัวเธอเนี่ยเพิ่งคลอดลูกไม่มีเงินซื้อนม

ตัดสินใจรับงานขายบริการ
ที่พี่สาวถูกแจ้งข้อหาค้ามนุษย์เป็นข้อหาที่หนักเกินจริง
และถ้าไม่ออกมาต่อสู้ไม่มาเรียกร้องขอความช่วยเหลือ

ก็อยากได้ความเป็นธรรมให้พี่ค่ะ
ก็คือเขาไม่ได้พาเราไปค้าอะไรแบบนี้
คือเขาติดต่อเราก่อน
ไม่ใช่แบบพี่ติดต่อให้อะค่ะ โอเค

ค่ะ ก็เคยเหมือนกันยอมรับค่ะ
เนี่ยค่ะหญิงสาววัยสิบห้าปีคนนี้นะคะ
ก็เลยพยายามจะบอกว่าเธอยอมรับในความผิดเรื่องของการค้าประเวณี
พี่สาวก็ด้วยค้าประเวณีอันนี้ผิดจริง
แต่ว่าข้อหาที่มันหนักเกินไปเนี่ยข้อหาค้ามนุษย์เนี่ยมันหนักเกิน
ก็เลยอยากจะมาเปิดเผยเรื่องราวนี้ขอความเมตตา
เพราะว่าเรื่องนี้เธอได้ร้องเรียนไปที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้ว
ร้องเรียนไปที่หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่ว่าเรื่องก็ยังไม่ชัดเจนก็เลยมาร้องต่อสื่อมวลชน
เพื่อขอความเป็นธรรมตอนนี้พี่สาวก็ยังคงถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำนะคะ
เพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวออกมา
คือแม่ของน้องทั้งสองบอกว่าเขาก็เพิ่งรู้นะ
ว่าลูกเนี่ยไปค้าประเวณีกัน
เพราะว่าตัวแม่กับสามีทุกวันก็ทำงานเป็นลูกจ้างรายวันรายได้น้อย
รู้อีกทีก็คือถูกจับกันแล้วข้อหาค้าประเวณี
แล้วครอบครัวก็ไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายอะไร

เพราะว่าโอ้โหข้อหามัน มันหนักมากนะค้ามนุษย์เนี่ยนะครับ มันหนักมาก